ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศรายชื่อ สามสิบ ผู้เล่นในชุดอาเซียนคัพออกมาแล้ว
เจชนาทิพย์สงกระสินส่วนแกนหลักคนอื่นยังมากันครบนะครับ
สหรัฐอยู่เย็นธีรสินแดงดาธิริพันธ์พ่วงจันทร์
แล้วก็กวินธรรมสัจจานันทร์ที่ไม่ค่อยรับโอกาสลงสนาม
ก็ยังมีชื่อติดมาในทีมชุดนี้ครับ
ส่วนสองแข้งจากชุดยูยี่สิบสามที่ทำผลงานได้ดีทั้ง
ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับโจทานเข็มดี

ส่วนแข้งหลักที่ไม่มีชื่อในทีมชุดนี้
ก็คือสุพรัชเหมือนตานะครับที่มีอาการบาดเจ็บ
เตะไทยยังมีโปรแกรมลงแข่งขันกับต้นสังกัดอีกสองนัดนะครับ
แล้วก็ไทยลีกนัดสุดท้ายของเลขแรก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด

หากมีผู้เล่นบาดเจ็บยังสามารถเปลี่ยนชื่อได้จากรายชื่อ
ชุดแรกที่ส่งไปนะครับยิงตัดจากหกสิบแปด
เหลือสามสิบเจ็ดคนนะครับจะตัดในการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นเนี่ย

ส่วนอาเซียนคลับแข่งขันห้าธันวาคม
ถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า
โดยไทยอยู่กลุ่มเอนะครับร่วมกับเจ้าภาพสิงคโปร์
เมียนมาฟิลิปปินส์แล้วก็ตีมอร์ครับ